เปิดปากกับภาคภูมิ ไทยสร้าง
มาเพื่อที่จะเปลี่ยนประเทศ
และมาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตของคนไทย
ดีขึ้นกว่านี้ให้ได้ค่ะ

เราขออาสาเป็นกองหน้า
เพื่อทำงานนี้ให้สำเร็จค่ะ พี่น้องพร้อมไหมคะ พี่น้องพร้อมไหมคะ สู้ไหมคะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิวันนี้นะครับ คุยกันเรื่องการเมืองหน่อยนะฮะการเมืองไทยที่เข้มข้นขึ้นทุกวัน

กันนะฮะคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยครับสวัส
ครับคุณหญิงครับ สวัสดีค่ะ คุณภาคภูมิท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณที่ ขอบคุณที่ให้มาเปิดปาก ครับ
ขอบพระคุณเช่นกันครับที่มาพูดคุยกัน
ไทยสร้างไทยนี่เผลอแป๊บเดียวปีนึงแล้วใช่ไหมฮะ

ปีเริ่มตั้งพักกรกฎาคมหกสี่

เลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ค่ะ

นโยบายจุดยืนของพรรคไทยสร้างไทยเนี่ย
ที่ฟังเมื่อสักครู่คืออาสามาปลดล็อกวิกฤตของประเทศ

วันนี้ประเทศเนี่ยมันติดลมนะมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ
จริงๆแล้วก็เก้าสิบปีเนี่ยก็ไม่ก็วนเวียนอยู่กับวงจรอุบาท
รัฐประหารเลือกตั้งคดโกง แล้วก็รัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญอยู่เงี้ยนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะใน แปด ปีหลังเนี่ย มันก็ยิ่งเพิ่มวิกฤตให้กับประเทศ อืม
ปีหลังนี่คือยุคคอสชกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์
ใช่ก็แต่ว่ามันก็สามสิบปีต้องบอกคุณภาคภูมินะ
อันนี้ สามสิบ ปีที่ทำงานรับใช้ประชาชนมาเนี่ยครับ
ยังไม่เคยเห็นยุคไหนสมัยไหนที่ประเทศเนี่ยตกต่ำมากขนาดนี้

อันนี้จริงๆก็ต้องถามกับคือ เราคงไม่มาใส่ร้ายหรือว่ามาพูดจาที่จะให้ใครเสียหาย
แต่ว่ามันคือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
ดังนั้นเนี่ยทำไมเราถึงได้บอกว่าเราจะต้องมาเปลี่ยนประเทศต้องมาปลดล็อกสิ่งต่างๆออกไป นะคะครับ
ก็ถ้าถามว่า เราตั้งพรรคมาเพื่ออะไรก็ตั้งมาเพื่อที่จะให้พรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเป็นสถาบันการเมือง นะ อืม
เราจะคิดการเมืองแบบเก่าประเทศไปไม่ได้ละ
ถ้าจะหากินด้วยการที่จะ ตอนนี้มันการเมืองเป็นสองขั้ว นะคะ ครับ
เป็นสองขั้วที่ต่างคิดถึงแต่ตัวเองนะคะ
จะต่ออำนาจตัวเองจะเข้าสู่อำนาจอะไรก็แล้วแต่
เราถึงได้เห็นการแก้รัฐธรรมนูญ ฉบับประชาชนต้องแท้งไม่รู้กี่รอบ
เพราะว่าต้องการแก้เฉพาะบางมาตราที่ให้ตัวเองได้เปรียบหรือได้ประโยชน์แค่นั้นนะคะ

ดังนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ย เราต้องมาปลดล็อกนะคะ
วิกฤตความขัดแย้งการเมืองสองขั้วที่ดำเนินการ ดำเนินอยู่เนี่ย ครับ
น่าจะกว่า สิบหก ปี มันไม่สามารถที่ทำให้ประเทศไทยเดินต่อได้ละ
ถูก ถูก เลือกเลือกฝั่งหนึ่งก็ติดลมเรื่องฝั่งหนึ่งก็ติดล็อก จนปัจจุบันก็แล้วแต่
ไปไม่ได้ คุณหญิงสุนรัตน์บอกว่ามันเป็นการเมืองสองขั้ว
ใช่สำหรับประเทศไทย ตัวคุณหญิงเองก็เคยอยู่ในในขั้วใด ใช่
หนึ่งหรือเปล่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจึงได้มองว่า มัน
ถ้ามันจะอยู่แบบนี้ มันอยู่ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยน อืม
มันโลกเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยน การเมืองไทยก็ต้องเปลี่ยน
จะคิดแบบเดิมเลือกแบบเดิมได้ปัญหาแบบเดิมกลับมาอีกนะคะ
ดังนั้นเนี่ยจึงได้มาสร้างพักให้เป็นสถาบันการเมือง ครับ
ที่เป็นของประชาชนโดยที่ไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่งนะ
แล้วก็ต้องบอกว่าตัวตัวดิฉันเองเนี่ย
ก็ อาสา เป็นแค่เสาเข็ม นะคะเป็นแค่สะพาน อืม
ที่จะเชื่อมโยงคนเก่งๆ คนดีๆ จาก คนมีฝีมือจากข้างนอกการเมืองเนี่ย
เข้ามาสู่การเมืองมาช่วยกันทำงานให้บ้านเมือง ครับ
นะทำตัวเป็นเสาเข็มให้เท่านั้นต้องการได้คนเก่งๆมาต่อ
ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสิบ จนไปถึงชั้นที่สูงที่สุด อ่า
ที่เรียกว่าตึกประเทศไทยนี่แหละนะคะ ก็อาสาทำแค่นี้
เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในประเทศแล้วก็สร้างชีวิตที่ดีกว่าให้กับประชาชน
ไปไปไม่ได้แล้วนะคะความขัดแย้งแบบนี้ประชาชนยากจนครับ
หนี้สินล้นพ้นนะ คะยิ่งทำยิ่งจนยิ่งทำยิ่งเจ๊งนะคะ อ่า
นโยบายของรัฐที่เสียหายวันนี้เนี่ยหนี้เสียของ เอส เอ็ม อี เต็มไปหมด
แล้วไปดูสิคะก่อนมาตรการที่รัฐจะปิดเมืองปิดประเทศในเรื่องโควิดเนี่ย
เขาไม่เคยเป็นหนี้เสียนะ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นหนี้เสียกันหมดนะคะ
ก็ต้องบอกว่า รัฐเนี่ยทำให้เกิดผลกระทบ วันนี้เนี่ย
พี่อยากจะบอกว่ามันต้องยุติปัญหาความแตกแยกความขัดแย้ง
ด้วย แนวคิดอำนาจนิยมก็ดีการสร้างวาทกรรมก็ดี
การบิดเบือนประชาธิปไตย แล้วก็หลักนิติรัฐนิติธรรม
มันต้องมันต้องหยุดเหล่านี้แล้วก็ก้าวข้ามมัน
รับฟังความเห็นต่างด้วยเหตุด้วยผลแบบเห็นอกเห็นใจกัน
ในฐานะพี่น้องร่วมชาติอะไรที่ไม่ใช่ว่าติติงกันไม่ได้นะ
พี่ทำผิดติติงได้ แต่ไม่ใช่สร้างวาทกรรมให้เกิดความเกลียดชังกัน ครับ
จนชาติเดินต่อไปไม่ได้ละประเทศเดินต่อไปไม่ได้ละ ครับ
เรียกว่ามันมันต้อง ให้มีความเห็นเห็นอกเห็นใจกันในฐานะพี่น้องร่วมชาตินะคะ
สร้าง empathy democracy ขึ้นมา ให้มีความเห็นอกเห็นใจต่อกัน
พี่พูดกับสมาชิกพักเสมอว่า ว่ายังไงฮะ
วันนี้พรรคไทยสร้างไทยเนี่ยเรามาเพื่อที่จะ แก้ วิกฤตของประเทศ
เราอย่าทำตัวเป็นวิกฤตเองเป็นเป็นผู้สร้างวิกฤตให้ประเทศเองนะคะ
จะเห็นว่าใครว่าอะไรมาเนี่ยเราก็พยายามไม่ให้ไม่ให้ต่อล้อต่อเถียง
แล้วก็ หลักเนี่ย คนในพรรคเนี่ยจะต้องจะต้องยึดถืออย่างจริงจัง
แล้วก็ทำว่าคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนมาเป็นลำดับหนึ่ง
ประโยชน์ของพรรคหรือของตนเองมาลำดับตัดไป
แสดงว่าคุณหญิงสุนรัฐมองว่าก่อนที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องอื่นของประเทศได้เนี่ย
มาเอาเรื่องความขัดแย้งก่อน
ถูกก็เราถึงบอกว่าเราต้องเริ่มที่สี่ปลดล็อกนะคะ

ปลดล็อกก็คือปลดล็อกที่หนึ่งจะต้องแก้ความขัดแย้งทางการเมืองนะ คะ อ่า
ด้วย สองประการประการ แรกเนี่ยก็คือ ครับ
แก้ยังไงปลดขัดแย้งทางการเมือง
คือประการแรกเนี่ยจะต้องพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ

เพราะว่าวันนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ทุกคน ครับ
ตอนที่คสชร่างก็บอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง อืม
มาเพื่อแก้ไขปัญหาการโกงกิน
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยแปดปีมาเนี่ยโกงมากกว่าเดิม
สถาบันจัดลำดับความโปร่งใสของประเทศเนี่ย
ก็ได้แสดงตัวเลขขึ้นมาทุกปี
ก็จะเห็นว่า เราไม่เคยสอบผ่านเลยเราคะแนนมากที่สุดคือสามสิบแปดคะแนน
แต่ปัจจุบันเนี่ยเหลือ สามสิบห้า คะแนน ต่ำสุดลำดับ ร้อยสิบ กว่า ร้อยสิบ กว่านะคะ
ต่ำต่ำที่สุดนะนั้นดังนั้นเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่เขียนเพื่อสืบทอดอำนาจ
มีสวสองร้อยห้าสิบคนมีแผนยุทธศาสตร์ชาตินะคะ
อันนี้แก้ทั้งฉบับหรือว่าแก้ ต้องให้แก้ทั้งฉบับ แก้ทั้งฉบับเลย
แก้แก้คือแก้ทั้งฉบับเนี่ยศาลพิจารณาแล้วว่าไม่ได้
เราก็ไม่ต้องแก้หมวดหนึ่งหมวด สองนะคะเ พื่อลดความขัดแย้งด้วยครับอืม
แล้วก็เพื่อไม่ให้ขัดต่อที่ศาลวินิจฉัยไปแล้ว ก็แต่การแก้ใน ครั้งนี้เนี่ย ครับ
ของของฝั่งหนึ่งถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขียนก็อีกฝั่งหนึ่ง
ก็ไม่ยอมรับ เราควรจะคืนอำนาจให้ประชาชน
เขียนรัฐมนุนของเขาเองเวลารัฐประหาร
ฉีกรัฐธรรมนูญของประชาชนได้ง่ายๆ
แล้วทำไมประชาชนจะกลับมาเขียนเองไม่ได้

แต่หลายครั้งเวลาที่เขาเสนอแก้รัฐมนุนกัน

ไม่ได้โยนอำนาจกลับคืนไปให้ประชาชน
พวกท่านทั้งหลายใน สภายังอยากจะเป็นผู้แก้กันเองครับ
แก้กันเองก็จะมีผลประโยชน์ของตัวเองแอบแฝง

วันนี้ถึงบอกว่าเราต้องทำเหมือนปี สี่สิบ คุณภาคภูมิ
คือคืนอำนาจให้ประชาชน
ให้ประชาชนเขียนรัฐมนูลเอง นี่สส

แล้วก็ศาลเคยวินิจฉัยแล้ว

หมายถึงว่าทั้งทั้งฉบับเนี่ยแก้ไม่ได้

ในเมื่อเราบอกว่าเราอยากเดินหน้าประเทศ
มันอาจจะไม่ได้อย่างใจอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ของทุกคนหรอก

อย่างนั้นเราไม่เห็นอนาคตลูกหลานเราไม่เห็น อนาคตครับ

มีข้อหนึ่งใช่ ไหม อันที่สองก็คือว่า

แบ่งเป็นการเมืองสองคั่วแล้วก็มองแต่อำนาจตัวเอง

ไปไม่มีทางประเทศที่จะเดินหน้าได้
เราต้องระวังในเรื่องเหล่านี้

ที่ไม่ต้องการสร้างความขัดแย้งอีกต่อไป

แล้วก็เราต้องปรับตัวเราเอง

ถ้าเรายังอยู่แบบเดิมเนี่ยเราเป็นตัวถ่วงความเจริญ

อะไรที่มันเป็น ประโยชน์ของประชาชนครับ

คุณเห็นแม้เห็นต่างอยู่คนละฝ่าย

ถ้าให้พี่มาทำพรรคการเมืองในอายุ หกสิบ

พูดถึงอายุแล้วคุณคุณทำหน้าคุณทำหน้า

ผมกำลังจะบอกว่าต้องขออนุญาต

ได้ แต่เท่าที่ฟังเมื่อสักครู่นี้ก็คือ

นโยบายหลักปลดล็อกความขัดแย้งให้กับประเทศ

ที่จะต้องมาปรับกันอะไรกันก็ว่ากันไป

ท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะคำถามที่ว่า

ด้วยสาเหตุอะไรยังไงอีกสักครู่กลับมาครับ เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับ

เกยุรพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยนะครับ

ล็อกวิกฤตแก้ปัญหาประเทศยังไง
ขอนิดเดียวก่อนที่จะตอบคำถามสำคัญ

อย่างนี้ อย่างที่บอกว่าหนึ่งปลดล็อกความขัดแย้งนะคะ
อันที่สองเราก็ต้องปลดล็อกเรื่องของกฎหมาย

ที่ มันขวางกั้น การทำมาหากินของประชาชน
ในการออกพรกฉบับเดียวแขวนหรือพักการใช้กฎหมายเนี่ย
ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ฉบับที่เกี่ยวกับใบอนุญาต ต่าง ครับ
เกี่ยวกับโทษอาญาโทษทางปกครอง

ปลดล็อกมันพักใช้สัก สามถึงห้า ปี
ขณะที่เดินคู่กันก็คือการกิโยตินกฎหมาย
เพื่ออะไรเพื่อให้คนลุกขึ้นมาทำมากินได้เร็วที่สุด

ใช้พรกรฉบับเดียวเนี่ยทำได้ใช้เวลาแค่ไม่ถึงหนึ่งเดือนคน
อย่างอย่างเช่นคุณภาคภูมิจะเปิดร้านอาหาร

มีแค่ทางหนีไฟต้องแข็งแรงมีทางหนีไฟ
สองก็คือเรื่องของสุขานามัย
แต่ยากที่สุดคือขายเบียร์ขายเหล้าถูกไหมคะ

อันเนี้ยเราปลดล็อกเลยเพราะมีกฎหมายอย่างอื่นอยู่แล้ว อ่า
ขายเหล้าเด็กต่ำกว่าสิบแปดไม่ได้
ขายเกินเวลาไม่ได้ขายใกล้วัดใกล้โรงเรียนไม่ได้
เราไม่ต้องไปรออย.เหมือนกันไม่ต้องไปรอ
ขายได้แต่ทำผิดกฎหมายได้ไหมไม่ได้
นี่คือการปลดล็อกให้คนลุกขึ้นมาทำหากินได้ก่อนนะ
ออกพรกฉบับเดียวแขวนไว้ หนึ่งพันสามร้อย ทำ หนึ่งพันสามร้อย ฉบับ
ปลดล็อกที่ สาม ก็คือเรื่องของเอ่อรัฐราชการ
ที่วันนี้รัฐราชการเนี่ยทำตัวเป็นเป็นเจ้านาย
มองประชาชนเป็นลูกน้องมองประชาชนเป็น เหมือนกับโจรผู้ร้ายอะ
ออกอะไรก็มาก็ไม่รู้มาคุมประชาชนมากมาย
ทำให้ประชาชนเนี่ยเดินต่อลำบากก็เปลี่ยนให้รัฐราชการกับประชาชนเนี่ยเป็นหุ้นส่วน
ที่จะต้องช่วยส่งเสริมให้ประชาชนทำมาหากินได้สะดวก
จะได้หาภาษีได้ภาษีนั้นก็กลับมาเลี้ยงข้าราชการนั่นเอง
ขึ้นมา คะแนนเหลือแค่สามสิบห้า คะแนน น้อยที่สุดในประวัติการครับ
ทุกหย่อมย่าเลยตอนนี้ต้องปลดล็อกก็สี่ข้อนี้นะคะที่จะทำ
คือสิ่งที่จะทำไม่ใช่ว่ามาพูดแล้วแบบโอ้โหมันดูจับต้องยากเหลือเกิน
ไม่ยาก ไม่ยาก ทำได้ทำได้ ไม่ยากเลยนะ ทำได้
อย่างแก้ความขัดแย้งเนี่ยเรื่องรัฐมนูลเนี่ยจริงใจเท่านั้นเองก็ทำได้
แล้วพี่เองเนี่ยตั้งแต่อยู่พักเดิมพี่ก็ยืนอยู่ตรงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ตอนอยู่เพื่อไทย ฉบับ ประชาชนยืนอย่างนี้มาตลอดนะคะ
กับท่านอาจารย์โภคินยืนมาตลอดนะคะ

เพราะเขาบอกมันลาออกไม่ได้
มันลาออกไม่ได้เอามันก็ไม่เป็นไรว่าไป

สิ่งต่างนานาที่คุณหญิงสุดารัฐบอกเนี่ย
แล้วกำลังมาทำอยู่กับไทยสร้างไทย

หรือมันทำไม่ได้หรือมันติดขัดอะไรยังไง
ก็ เรา ทำไม่ได้เราถึงออกมานะคะ
ทำไม่ได้ถึงออกมา เพราะอะไรถึงทำไม่ได้ อ่า
เอาอย่างนี้ พี่เนี่ยเป็นคนถือหลักอย่างหนึ่งนะ ครับ
ตั้งแต่ออกมาเนี่ยพี่ว่าพี่สัมภาษณ์คุณภาคภูมิ
ไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะแล้วก็หลายรายการนะ
ก็พยายามที่จะเปิดปากพี่ เออ

พยายามจะเปิดปากพี่ว่าสาเหตุอะไรอย่างไร
จากพรรค เพื่อไทย พี่ก็ พี่บอกอย่างนี้พี่มีคุณธรรมประจำตัวอย่างหนึ่ง คือพี่ยังไงฮะ
พี่จบพุทธศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิตนะจบเรียนจริงนะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มีมีหลักธรรมในตัว
คือบ้านเก่าของพี่ที่พี่มีโอกาสร่วมสร้างมา
พี่รักนะแต่พี่พูดพี่ไม่อยากที่จะไปพูดอะไร
ให้ เกิดความเสียหายกับใครใดทั้งสิ้น
พี่ถึงได้ตอบว่าวันนี้เนี่ย
อะไรที่เกิดกับพี่ความเจ็บปวดชอกช้ำทั้งหลายเนี่ย
พี่ถือว่าเป็นเคราะห์กรรมของพี่แล้วกันนะ
พี่ตอบกับคุณอย่างนี้เมื่อครั้งที่แล้ว
ครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าพี่เองก็ไม่อยากที่จะไปพาดพิง

แล้วพี่คิดว่าการที่เราทำตัวไปแบบไปด่าคนนี้ด่าคนนู้น

มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยกับส่วนรวม

แล้วก็ไปสร้างความเกลียดชังให้กันเท่านั้นเอง
พี่ถึงได้ไม่ได้พูดถึง
ที่ก้าวข้าม สิ่งต่างเหล่านี้ไปแล้ว

แล้วก็พี่ก็มาเริ่มต้นใหม่แล้วก็ทำตามฝันของพี่
และเป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิตที่อยากจะสร้างพรรคการเมืองให้เป็นสถาบันการเมือง

ถ้าจะมาทำเพื่อให้ได้โคต้ารัฐมนตรีสองคนสามคนห้าคน
พี่ไม่ทำพี่อายุมากแล้ว

สิบเอ็ดยังไม่ มาก เลยใน ทางการเมืองยังไม่มากเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
พี่คงไม่อยู่จนต้องกริ้งทำงานหรอกนะคะ

เอาแค่ว่าเอาแค่ว่าจริง
ไม่ใช้ใจบันดาลแรงในการทำงานบ้างเหรอ
ใจบันดาลแรงแรงบันดาลใจก็มีความสำคัญ

วันนี้นะคะพี่ทำให้พี่ไม่ได้ทำเอา
ดังนั้นพี่อยากสร้างสถาบันการเมือง
ที่ เรามุ่งหวังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศ
ให้ลูกหลานของเราเนี่ยไม่ได้อยากย้ายประเทศ
เห็นอนาคตกับประเทศนี้ นะคะ ครับ
คิดนะ อย่างมีวิสัยทัศน์นะคะ
หัวใจอยู่ที่ประชาชนคิดอย่างมีวิสัยทัศน์
ทำให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าได้ทันโลก คุณ
คุณหญิงสุดารัฐเอาละเหตุผลไม่บอกเนี่ยแต่พอฟังแล้วเนี่ย
ไม่อยากที่จะไปพูดอะไรให้มันเสียหาย
แล้วก็คำถามที่บอกว่า
เข้าใจคือเหตุผลไม่บอกไม่อยากพูดอะไรเสียหาย
แต่ใช้คำว่า ทิ้งความเจ็บปวดชอกช้ำเอาไว้

นั่นมันแสดงว่ามันมันไม่ได้จากด้วยดีหรือว่ามันยังไง

ใช้คำนี้เลยคนที่เจ็บปวดชอกช้ำออกมาอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็เป็นถือว่ามันเป็นอาจจะเป็นข้อกรรมของพี่
พี่พี่ก็ขอไม่พูด
พี่ไม่ขอพูดถึงถึงอะไรแล้วกันอย่างนี้
แต่เพียงแต่ว่าถ้าอะไรที่มาพาดพิงแล้วมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงแล้วพี่เสียหาย
พี่ก็ต้อง อาจจะต้องพูดความจริงในในสิ่งที่ทำให้พี่เสียหาย

อย่างอย่างวันอย่าง วันก่อนอาจ ถือว่าพาดพิง อย่างเช่นวันก่อนอะอะ
วันก่อนถือว่าพาดพิง หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
คุณหมอชนละนานขึ้นเวทีปราศัยบอก
ใครไปประกาศว่าเป็นพักพี่พักน้องกับเพื่อไทยเนี่ย
ก็ต้องให้ต้องให้คุณชลน่าน ก็กล้าพูดว่าหมายถึงพรรคไหน

ลองไปดูว่าพี่เนี่ยออกรายการเป็นร้อยร้อยรายการตั้งแต่ออกจากพรรคเดิมเนี่ยนะคะ อืม
พี่มีพูดที่ไหนไม่มีพูดที่ไหนเลยนะคะ
และก็ ถามว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านเนี่ย
พี่ก็ไม่ได้บ้องตื้นขนาดที่ว่าจะไปอ้างว่า
โอ้ยัง อยู่เพื่อไทยเป็นพรรคพรรคเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็ต้องเลือกพรรคเดิมเลือกพรรคเพื่อไทย

ไม่ใช่หรอก logic มันคิดไม่ได้ logic มันไม่ได้ เพื่อไทยได้เขตแบ่งปาร์ตี้
Logic มันไม่ได้ logic มันไม่ได้หรอก ไม่ได้เลย
เพราะว่า พี่ไม่ทราบว่า ไปเอาความคิดที่แบบนี้มาจากไหน
เพราะพี่เอง ก็คงมีปัญญาได้มากกว่าการคิดแบบนี้นะครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่ออย่างพี่ยกตัวอย่างแล้วกัน ครับ อ่า
ตอนลงผู้ว่ากทมนะ ที่ส่งลงผู้ว่ากทมเนี่ย อ่า ครับ
พี่ก็หวังผลพลอยได้อย่างหนึ่งนะคะ

เพื่อให้เห็นว่าพี่เนี่ยได้มาสร้างพรรคไทยสร้างไทยแล้ว
เพราะว่าหน้าพี่มันเป็นกลายเป็นโลโก้ของพรรคเก่าอยู่
ไปไหนคนก็นึกว่ายังอยู่ที่เดิม

พอหลังจาก เลือกตั้งไปแล้วเนี่ยยังพูดกันเป็นขำๆเลยบอกเลือกตั้งไป
แล้วก็ยังมีแฟนคลับเนี่ยเนี่ยที่มาด้วยกันเนี่ยนะคะเอ่อเอ่อขอ ครับ
แฟนคลับของดรประพลเนี่ยนะคะไปงานศพด้วยกันโอ้โหรักพี่มากเป็นประธานงานศพ

พรรคใหม่ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอชลน่านที่ช่วยประชาสัมพันธ์พรรคไทยสร้างไทย นะคะ ครับ ทีนี้เอาละผมก็ไม่รู้ละ
เกิดปัญหาอะไรยังไงขึ้นกับทางเพื่อไทยเอาละเอาเป็นว่าวันนี้เราก็เดินหน้าในสู่ ในส่วนของสร้างไทย สร้างไทยเดิน หน้าเ ดินหน้า
แต่ คนเขาก็รู้กันอยู่ว่าคุณหญิงสุดารัฐเนี่ย
ก็ผูกพันกันมานานกับคุณทักษิณชินวัตรใช่ไหมตั้งแต่โอ้โหสมัย พลังธรรมด้วยหรือเปล่า
พลังธรรมค่ะ ค่ะ มาไทยรักไทย นะคุณทักษิณเป็นนายกคุณหญิงสุดารัตน์เป็นรัฐมนตรี
เว้นไปช่วงหนึ่งช่วงพลังประชาชนแล้วก็กลับมาตอนเพื่อไทย
แล้วออกมาได้คุยกับคุณทักษิณไหมหรือว่าจากกันแบบไหนอะไรยังไง
อ้าวแหมเราคนไทยนะคะก็ต้องไปลามาไหว้ ไปลามาไหว้ไปลา ครับ
คุยกันเรียบร้อย อ่าไปลามาไหว้นะคะ
บอกเหตุผลกันไหม ก็บอกเหตุผลคือท่านอยู่ไกลเนอะ ครับ
ก็บอกเท่าที่ เท่าที่จะท่านจะเข้าใจนะคะ ก็ไปลามาไหว้นะ

ก็พยายามบอกเหตุผลเท่าที่มากที่สุดแต่หลายอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ ท่านอาจจะไม่รู้
แต่ว่าเราเองก็คิดว่าเอาละ แนวทางมันอาจจะจะไม่ใช่ละแล้วก็
เพื่อที่จะให้พรรคเนี่ย เป็นเอกภาพซะเราก็ถอยออกมาดีกว่า
เราก็มาทำบ้านหลังเล็กๆแล้วเราก็ไม่เคยกลับไปว่า
บ้านเก่าของเรา เรายังรักบ้านเก่า เรายังรู้สึกว่า เรา ร่วมสร้างมา
เราก็ยังมีความปรารถนาดีนะคะวันนี้เนี่ยแล้วมันก็ตรงกับนิสัยพี่
และตรงกับสิ่งที่เป็นแนวคิดที่พี่คิดว่า จะพาประเทศรอดได้เนี่ย
เราไม่ควรที่จะมาสร้างศัตรูกันละ เราควรที่จะไม่ได้มองใครเป็นศัตรู
แม้คนที่คิดต่างด้วยซ้ำไปนะ ซึ่งเราต้องฟังความเห็นต่างอย่างมีเหตุผล
แล้วตั้งเป้ามีจุดหมายเดียวกันพอดีพี่ทำวิทยานิพนธ์เรื่องก้าว ก้าวข้ามการขัดแย้งครับ
ในยุคปัจจุบันเนี่ยดุษฎีนิพนธ์ของพี่เนี่ยโดยใช้คุณธรรมสี่ประการของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้า
ซึ่งก็คือไปมุ่งมองให้ให้เห็นจุดมุ่งหมายว่า อะไรที่เห็นต่าง เราวางไว้ข้างๆ
อะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนเราลงมือช่วยกันทำ
แม้คนต่างความคิดเรายังอยากให้มองแบบนี้ แต่ถ้าเคลมว่าเป็นพรรคที่สนับสนุนประชาธิปไตย ครับ
อย่างไทยสร้างไทยเนี่ยเราเป็นพรรค เรายืนยืนยันว่า
ตัวเราเองเนี่ยเราจะรักษาประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ครับ
ไว้อย่างแน่นอนและไม่สนับสนุนการรัฐประหารเผด็จการต่างๆ
ถึงการแก้รัฐธรรมนูญถึงบอกว่าจะใส่ลงไปเลยว่าครับ
ถ้าใครมารัฐประหารจะต้องถือว่าเป็นกบฏและมีโทษสูงสุดในรัฐธรรมนูญ
อันนี้ต้องเขียนไม่งั้นจะตัดวงจรอุบาทไม่ได้
พี่ขอพูดนิดเดียวว่า คุณภาคภูมิค่ะ
เมื่อพี่คิดแบบนี้เนี่ย พี่ไม่ได้มองใครเป็นศัตรูเลยนะ
แต่ใครจะมองเหมือนพี่ทำข้อสอบอะพี่พี่แข่งกับตัวเองทำข้อสอบของพี่ดีที่สุด ครับ
ไม่ใช่ทำข้อสอบไปด้วยมือก็ผลักเพื่อนไปด้วยขาก็ถีบเพื่อนไปด้วย
พี่ไม่ทำ พี่ทำของเราพิสูจน์ตัวเองให้ดีที่สุด ทำของเราคนเดียว
ถ้าประชาชนเห็นว่าแนวนี้คือทางออกของประเทศได้
ประชาชนจะเลือกเราเองนะคะ อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่ว่านะ
ว่าวันนี้เนี่ยเราขัดแย้งกันมา มามากมากเกินพอละนะคะ
และยิ่งเป็นฝั่งที่บอกว่าเป็นพรรคประชาธิปไตยด้วยกัน
แค่รวมกันเนี่ยยังเอาชนะปืนไม่ได้เลย อืม
มาถีบกันเองเนี่ยพี่ไม่ร่วมถีบด้วย
แล้วก็ถ้าจะมาคิดว่าคิดว่า ประชาธิปไตยคือจะต้องเลือกฉันคนเดียว
เลือกคนอื่นไม่ได้พี่ก็ถามว่าแล้วมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหน นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับมาถามต่อ เดี๋ยวผมจะกลับมาถามต่อ คือมาถึงขนาดนี้เนี่ย
แล้วถ้าเกิดไปถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าต้องจับมือกันร่วมรัฐบาลขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ทีแรกว่าจะถามว่าเออจะจับกับพักนี้เนี่ยที่ว่าประชาธิปไตยไม่ประชาธิปไตยได้ไหม
กลายเป็นว่าไปมาต้องมาทั้งถามแล้วว่า จะร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย เออแล้วยังคุยกันได้หรือเปล่า
โพลอีสานโพลล่าสุดบอกอยากให้คุณหญิงสุดารัตน์เป็นนายก เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับท่านผู้ชมครับ

ท่านผู้ชมครับล่าสุดผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนอีสานโพลนะฮะออกมาสิบกันยายน
ประชาชนส่วนใหญ่อยากให้คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยเป็นนายก
เพื่อมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้กับประเทศ
คุณหญิงสุดารัฐ เห็นโพลแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ขอบคุณค่ะที่ พี่น้องประชาชนได้ให้ความไว้วางใจ นะคะ ครับ
แต่ก็มันก็คือโพลดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือการบ้านที่เราต้องทำอย่างหนัก
ให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจ ว่าเลือกสุดารัตน์เลือกไทยสร้างไทยแล้วเนี่ยบ้านเมืองเดินต่อได้ยุติความขัดแย้งได้ อืม
มีแนวคิดมีนโยบายที่คิดเป็นและทำได้ ไม่ใช่คิดได้แต่ทำไม่เป็นหรือไม่มีคนทำนะคะ
แล้วก็ต้องสร้างความหวัง ให้กับทั้งคนทุกรุ่น โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ว่าประเทศนี้ยังมีโอกาสมีความหวังนะคะ ครับ
คุณหญิงชนะรัฐจะคือแคนดิเดตนายกของไทยสร้างไทยแน่ในการเลือกตั้ง
ก็เห็น ก็อย่างนี้ค่ะก็คงคงณตอนนี้เนี่ยก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคนะคะที่เป็นกรรมการก็ก็ จะเสนอ คณะกรรมการให้พิจารณาในเวลาที่เหมาะสม ครับอืม
ก็ มีการพูดอย่างนั้นว่าพร้อมรับไหม เราก็ต้องเราก็วันนี้ที่บอกว่าการสร้างพรรคเนี่ย พี่ทำให้ไม่ทำเอานะคะ ครับเออ ครับ
แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้พี่ในเบื้องต้นที่ว่าการทำพรรคใหม่คนยังไม่รู้จัก พี่ก็อาจจะต้องยอมรำเชิดอยู่หน้า กองยาวก่อน ครับ
แต่พี่ตั้งใจค่ะ อยากที่จะให้คนใหม่ๆ เข้ามารับช่วงคนที่เขามีความสามารถมากกว่าเรา พี่ทำแค่ทำหน้าที่แค่เป็นเสาเข็มหรือฐานรากเท่านั้นเอง
และถ้าพี่เป็น ถ้าพี่เป็นนายกนะคะ พี่ก็จะขอเป็นแค่สมัยเดียว เพราะ เพราะ เป็นนายกก็พร้อมใช่ไหม สมัยเดียวก็คือสี่ปีนี่ไง
ใช่ค่ะเพราะ วันนี้ พี่มีเป้าประสงค์ว่าพี่อยากจะสร้างสถาบันการเมืองเพื่อประชาชนจริงๆทำเพื่อประชาชนพี่คิดว่า วันนี้คนใหม่ๆเนี่ยมีความสามารถเยอะพี่พร้อมที่จะส่งมอบพรรคให้กับคนรุ่นใหม่พี่พร้อมที่จะส่งมอบประเทศให้กับคนรุ่นใหม่ เพราะอะไรฮะ
แต่เราแน่นอนตอนที่ก่อสร้างตึกเนี่ย ยากที่สุดคือการตอกเสาเข็มการต้องไปลุยโคลนพี่อาสาเอา ประสบการณ์สามสิบกว่าปีของพี่เนี่ยมาเป็นคนลุยโคลนเอง
แต่ลำนูนเขาก็ให้เป็นนายกได้รวมกันไม่เกินแปดปีเลยนะ

ประกาศเลยเหรอว่า ให้ให้ให้บางคนเขาพยายามต่อไป

พอเราควรจะให้โอกาสคนใหม่ๆเขาทำ นะคะอืม
แต่ตอนนี้เอาล่ะเนื่องจากเราเป็นพรรคใหม่
มันอาจจะยังไม่มีใครรู้จักชื่อไทยสร้างไทยเ ห็นหน้าสุดารัตน์เออ
เอาสุดารัตน์ก็ลำหน้ากองยาวให้ก่อน

มันต้อง ได้สส ยี่สิบห้า คนก่อน ต้องมีสสในสภาห้าเปอร์เซ็นต์
คือยี่สิบห้าคนไปเสนอชื่อ ถูกต้อง
ไทยสร้างไทย คิดว่าจะได้สอสอเท่าไหร่ในการเลือกตั้งครั้ง ถูกต้อง

ต้องพยายามที่จะ พี่บอกเราว่าพี่มาสร้างพรรคเนี่ยพี่คิดต่าง
เห็นคนอื่นปลาใสเนี่ยต้องกวาดทั้งจังหวัดต้องอย่างงู้นต้องอย่างนี้ตั้งเป้าเท่านู้นเท่านี้
ไม่ดู speech พี่วันที่เก้า
พี่จะพูดเลยว่าวันนี้พี่มาทำเนี่ย
เราต้องมีอุดมการณ์เดียวกันนะคนของไทยสร้างไทย ว่าเรามาร่วมกันวันนี้
ร่วมกันเพื่อที่จะทำงานหนักในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้กับประชาชน
ถ้าเห็นด้วยมาร่วมกันทำและพิสูจน์ตัวเองเหมือนกับทำข้อสอบเนี่ย
เร่งทำข้อสอบของตัวเองให้ได้ดีที่สุด
ถ้าประชาชนเห็นว่าเลือกสุดารัตน์และไทยสร้างไทย
ประเทศเดินต่อได้แน่ เศรษฐกิจดีขึ้นแน่ กระเป๋าตุงแน่นะคะอืม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นะโอกาสของเขาได้รับ ความทัดเทียมลดความเหลื่อมล้ำได้

ตั้งเป้าอยู่ที่ไหนเป็นหลักกรุงเทพต่างจังหวัดอีสานหรือที่ไหน
ถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นลูกอีสาน นะคะ คนครับ
แล้วก็ใกล้ชิดกับคนอีสานและใกล้ชิดกับคนกรุงเทพ

ดังนั้นเนี่ย อีสานโพลอาจจะออกมาว่า ลูกอีสาน
ถูกไหมคะ เพราะ พี่คิดว่าโดยโดย ลักษณะนิสัยพี่สามสิบปี
คุณภาคภูมิทำ ข่าวมา คุณภาคภูมิจะเห็นว่ามีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งอืม ครับ
พี่อยู่กับประชาชน เวลาประชาชนเดือดร้อนเสมออืม
ดังนั้นตรงนี้มันคือความผูกพันความใกล้ชิด
น้อยคนที่พี่ว่า คนเนี่ยจะมาวิ่งมาหาเรามากอดมาร้องไห้
กับเราเนี่ยเขาต้องต้องเชื่อใจเรา ต้องฝากความหวังไว้กับเรา
เพราะฉะนั้นพี่แบกรับความทุกข์ของประชาชนทั้งประเทศไว้
เพราะฉะนั้นฐานเสียงเราคือ ฐานเสียงถึงแม้ว่าจะจะอาจจะคุ้นเคยมากหน่อย
ทางภาคอีสานภาคเหนือหรือกรุงเทพ
แต่ถึงเวลาเราต้องทำงานให้กับประชาชนทั้งประเทศนะคะ
โจทย์ของนโยบายคือต้อง ตอบทั้งประเทศ
แล้ววันนี้เนี่ยยิ่งลงพื้นที่มากเท่าไหร่พี่มีความรู้สึกว่าพี่ซึมซับความทุกข์ของประชาชนมาแบกไว้บนบ่า

สุดารัตน์บางทีคนก็อย่างที่บอกว่าหลงเป็นพรรคเก่าซึ่งพี่ถึงบอกว่าไร้สาระที่มาบอกว่า ยังจะต้องไปอ้างพรรคเก่าเนี่ย
มีแต่ว่าจะทำยังไงให้รู้ว่า สุดารัฐ คือหัวหน้าไทยสร้างไทย
อันนี้คือตั้งหาคือภาระของหน้าที่ของพี่นะคะ
แล้วพี่คิดว่าความผูกพันระหว่างพี่กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
พี่ไปลงพื้นที่ไหนก็ตามในกรุงเทพไปใต้เมื่อที่อาทิตย์ที่ ผ่านมา อืม
พี่มีหน้าที่ที่ว่าพี่จะต้องทำการบ้านให้ดีที่สุด
แล้วก็ให้ประชาชนเป็นคนตัดสินว่าพึ่งพาเราได้ไหม
เราจริงใจไหมแต่ครั้งนี้พี่บอกแล้วว่าพี่ทำให้ พี่ไม่ทำเอานะ ครับ อ่า
และคนที่จะมาร่วมงานกับพี่ ก็ต้องคิดอย่างพี่นะ คะ ครับ อืม
อันนี้คือสิ่งที่พี่ย้ำเลยแล้วก็สิ่งที่มันเป็นกำลัง ใจนะคุณภาคภูมิครับ
พี่ไปปราศัยหลังๆเนี่ยนะกลายเป็นว่าตั้งแต่มาทำไทยสร้างไทยเนี่ย
เขาคงสงสารพี่และอยากฝากความหวังไว้กับพี่
พี่ได้เงินจากชาวบ้านทีหนึ่งห้าบาทสิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทนะทุกเวทีนะ

คุณหญิงสุดารัฐเดี๋ยววันหน้าค่อยคุยกันยาวๆถึงเวลาเลือกตั้ง

แม่กระแสการเมืองช่วงนี้พรุ่งนี้ศาลรัฐธรรมนูญท่านนัดประชุมกันพอดี
เรื่องวาระดำรงตำแหน่งนายกแปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ส่วนตัวคิดว่าบิ๊กตู่เป็นนายกครบแปดปีหรือยัง

แต่เท่าที่ได้อ่านได้ติดตามข่าวสารเนี่ยก็ น่าจะครบแล้วมั้ง อืม

ก็ ออกตัวก่อนนะ ว่าไม่ใช่นักกฎหมาย อ่า
แต่ว่า ถ้าถ้าถ้าอ่านจากการ การการนำเสนอเนี่ยน่าจะครบนะ แปดปีแล้วนะคะ ในมุมอะไร
ซึ่ง ลุงตู่ไปก็ลุงป้อมมา

แล้วก็ต้องมีการสัญหากระบวนการสัญหานายกใหม่ใช่ไหม

ซึ่งชื่อของคุณหญิงสุดารัฐก็ยังเป็นคันดิเดตนายกอยู่ที่พักเพื่อไทย
ใช่แต่พี่ไม่เชื่อว่าจะสัญหานายกได้

พี่ไม่เชื่อพี่คิดว่าเขามีอย่างที่บอกไงทำไมถึงต้องแก้รัฐมนูล
เออไปแก้แค่แบบระบบเลือกตั้งหน่อมแนมมากเพื่อให้บางพรรคได้ประโยชน์เท่านั้นเองพรรคใหญ่ได้ประโยชน์
เท่านั้นเอง แต่วันนี้คุณยังมีสวสองร้อยห้าสิบคนอยู่นะคะ ไป ท่านให้ ท่านไป อ่า อ่า อ่า ท่านพล เอกประวิตรท่านก็ยังอยู่ ครับ สมมุติถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์ ศาลท่านวินิจฉัยว่า ครบละแปดปีละ เท่ากับ ว่าจะต้องมีการสรรหา นายก ใหม่
แคนดิเดตนายกที่มีอยู่ในบัญชี

คนนอกคนนอกซึ่งก็เลือกไม่ได้อีก
ก็ลุงป้อมรักษาการ
วาระสภาก็จะหมดมีนาคมปีหน้า ใช่

ต่อการเมืองจากประสบการณ์นะ

สุดท้ายนะสมมุตินะไปถึงเลือกตั้งครั้งหน้า

ต้องมาจัดตั้งรัฐบาลกันจริงพักที่มีลุงตู่

พี่ไม่พี่ไม่เป็นศัตรูกับใครนะนะคะ

จะมาร่วมกันได้ต้องอยู่บน

แต่ถ้ามาร่วมกันเพื่อที่จะ
เอาประโยชน์ตัวเองเนี่ย กับไม่ต้องบอกชื่อนะกับใครเราก็ไม่ร่วม
แต่ถ้าร่วมบนผลประโยชน์ของประชาชน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เช่นต้องแก้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนอย่างเงี้ยโอเค หมดเวลา
จบจบพอดี จ้ะ ไว้คุยกันใหม่
วันนี้ขอบพระคุณจริงฮะขอบคุณครับขอบคุณครับคุณหญิงสุดารัตน์
คุณพันธ์นะหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยนะครับ
เปิดปากวันนี้หมดเวลานะครับท่านผู้ชมครับ
ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐคุณกระเต็นและคุณเบิร์ตต่อเลยนะครับ
พรุ่งนี้พบกันบ่ายสามครึ่งครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี